ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ยิงกันเสียชีวิตนะครับ
เกิดขึ้นที่นครราชศรีมานะครับเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน

ไปเจอกันอีกทีงานบวชมีเรื่องกันอีก
ทีนี้ตามกันไปยิงถึงบ้านเลยนะครับอ่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่
บ้านหนองไผ่หมู่สิบเอ็ดตำบลโบดอำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมานะครับ นายชนะทิพย์ประทุมโย
ผู้ใหญ่บ้านหนองไผ่นะครับได้รับแจ้งอ่า
แจ้งตำรวจนะครับอ่าเมื่อช่วงเย็นวานนี้เนี่ย
มีเหตุวัยรุ่นยิงกันเสียชีวิตหลังจากไปร่วมขบวนแห่นาคในหมู่บ้าน
ซึ่งเกิดเหตุที่บริเวณอู่ซ่อมรถช่างไหมบ้านศรีเจริญชัย
หมู่ยี่สิบสี่เป็นหมู่บ้านอยู่ติดกันนะครับ
จากการสอบถามนางบัวพันธ์ธรรมชูอายุสี่สิบแปดปีเจ้าของอู่ซ่อมรถ
บอกว่าผู้ตายชื่อนายธนพลสาหร่ายหรือในตุ้มอายุยี่สิบปีนี่ฮะ
ที่อู่ซ่อมรถตรงนี้นะครับผู้ตายเนี่ยเป็นเพื่อนของลูกชายของเจ้าของอู่
วันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้ประมาณบ่ายสามมีงานบวชนาคของคนในหมู่บ้านหนองไผ่
ก็จ้างรถแห่กันมาเรียกว่างานใหญ่แหละนะครับ
มีรถแห่มาในขบวนแห่นาคก็มีญาติมีแขกมีวัยรุ่นในหมู่บ้าน
หมู่บ้านใกล้เคียงก็มาร่วมงานแห่นาคกันอย่างสนุกสนาน
ระหว่างนั้นผู้ตายกับคนที่ก่อเหตุนะ คือนายนบพรเสงี่ยมกลาง
หรือว่าในจี้อายุยี่สิบหกปีเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
คนนี้ฮะข้างซ้ายซ้ายมือภาพซ้ายมือนะครับ
นี่คือผู้ต้องหานะครับนายนบพรเสงี่ยมกลางนะ
เคยมีเรื่องผิดใจกันมาก่อนกับนายชนะทิพย์ผู้ตายอ่
นายธนพลผู้ตายนะครับ ปรากฏว่าเจอกันในงานบวชนาคเมื่อวานนี้
ก็ชกต่อยกันอีกหลังจากนั้นพอแห่นาคเสร็จ
ลูกชายของเจ้าของอู่ก็เลยชวนเพื่อนสี่คนซึ่งรวมทั้งนายธนพลผู้ตายด้วย
มาที่บ้านที่อู่ซ่อมรถนะครับแล้วนายธนพลผู้ตายก็ไปนอนเล่นที่เปรย์
มีเปรย์อยู่ที่บ้านที่เป็นอู่ซ่อมรถนะครับ กระทั่งเย็นเย็นมีรถกระบะ
อีซูซูแคปสีขาวมาจอดที่หน้าบ้านนะฮะ นายนพร
เดินถือปืนลูกซองยาวลงมาจากรถแล้วมีนายสมชายทรัพย์เจริญเดินตามหลังมา
นายสมชายนี่เป็นคนขับรถตะโกนถามว่าไอ้ตุ้มอยู่ไหน
ยังไม่มีใครทันตอบอะไรนะครับนายนบพรเห็นว่านายธนพลหรือนายตุ้ม
นอนอยู่ที่เปรย์เล็งปืนไปแล้วยิงใส่ทันที ส่วนคนที่เหลือที่อยู่ในอู่ซ่อมรถ
ก็วิ่งหนีกันฮะแตกกระเจิงครับ อ่าส่วนนายสมชายคนขับรถเนี่ย
กับนายนบพรพอก่อเหตุเสร็จแล้วก็วิ่งกลับขึ้นรถไปนะครับ
แล้วก็ขับรถหนีไปนายธนพลถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ ถูกยิงเข้าที่บริเวณใต้รักแร้ข้างซ้าย
มีกระสุนที่เป็นรูเนี่ยกระจายเต็มร่างกายไปหมด
ทีนี้เขาตีกันอยู่สี่แยกแล้ว
ที่นี่ก็นึกว่าจะแยกย้ายกันหมดแล้วอพลก็จับแยกย้ายกันหมดแล้ว

ถือปืนมายิงน่ะ มันมาอยู่จออยู่ตรงนี้เลยจ้ะ มันถามว่าไอ้ตุ่มอยู่ไหมว่าก็นี่
ไอ้ตุ้มนี่คือคนตายนี่ค่ะ จ้าไอ้ตุ้มอยู่อยู่ไหมว่ากันนี่
พอไม้มันจะตั้มเลยล่ะจ้ะฉันก็ยืนอยู่ตรงนี้พอดี
ฉันก็วิ่งไปพักไอ้คนนั้น อืมก็ทาง
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าทั้งคู่ผู้ตายกับมือปืนก็คนในหมู่บ้านเดียวกันนะแต่มีเรื่องกันมานานแล้วนะครับตอนนี้กำลังตามตัวอยู่นะครับทั้งนายนบพรเสงี่ยมกลางมือปืน
กับนายสมชายทรัพย์เจริญที่ขับรถมาให้เขาอ่า
นายสมชายก็ภาพขวานายนพรก็ภาพซ้ายมือปืนนะครับ ค่ะ